วันนี้อุบัติเหตุที่กาญจนบุรีเนี่ย
คนนี้กำลังนั่งรถจะไปโรงงานทำจานดาวเทียมครับ
คุณป้าเป็นคนขี่รถพ่วงข้างไป
แล้วก็มีน้องสาวแล้วก็หลานอีกสองคนนั่งมาด้วย
ปรากฏว่ารถอาจจะเสียหลักตกลงไปในคลองชลประทาน
แล้วน้ำลึกไหลเชี่ยวแรงด้วยนะครับ
ตำรวจภูทรพนมทวนในพื้นที่กาญจนบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับ
รับแจ้งเหตุว่าเกิดอุบัติเหตุ
รถพ่วงข้างตกลงไปที่คลองชลประทาน
เรียบทางหลวงชนบทก็ไปตรวจสอบครับ
นี่เป็นคลองชลประธานสายพนมทวนตลาดเขต

ชาวบ้านบอกว่าช่วยเหลือคนรอดชีวิตขึ้นมาได้สามคน
และกำลังงมหาอีกหนึ่งคนครับ
ต่อมาพบเธอแล้วเสียชีวิต
นางสาวขวัญใจอายุห้าสิบปีครับ
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้าง
ส่วนที่รอดชีวิตสามคนก็คือน้องสาวของผู้ตาย

คนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าอีกคนหนึ่งตัวเล็กอยู่เลยครับ
อายุสามขวบ ทั้งหมดนี้ยังคงตกใจอยู่นะครับ
นักประดาน้ำไปงมจนเจอรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ตกลงไปในคลองความลึกประมาณสามเมตร
ทั้งสี่คนครับออกจากบ้าน
กำลังจะไปโรงงานทำจานดาวเทียม

ระหว่างทางขี่รถพ่วงข้างมาแบบนี้

อันนี้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ
ก็เลยทำให้รถเสียหลักพุ่งตกคลองชลประธาน
และด้วยความที่คลองตรงจุดนี้น้ำไหลเชี่ยวแรง

คือทุกคนพยายามลอยคอเพื่อเอาชีวิตรอด
แต่สุดท้ายช่วยได้แค่สาม
แล้วต้องสังเวยชีวิตอย่างน่าสลดอีกหนึ่งครับ
แล้วก็ว่ายออกมาเลย ว่ายไม่เขาอะ ว่ายไม่ไหวเพราะน้ำข้างข้างล่างอะมันนั่นมาก มากมันต้านน้ำไม่ไหวเลย แรงมันแรง ก่อนหน้านั้นไปไหนมา

ครอบครัวและญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมจะมอบศพให้นำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
เสียใจด้วยนะครับ ค่ะ นอกเหนือจากข่าวเมื่อกี้นะคะ อุบัติเหตุคุณผู้ชมคะอีก